วันนี้เริ่มต้นด้วยความคืบหน้าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะฮะ
นราธิวาสวันนี้ครับทุกผู้ชมครับมีคนร้ายใช้คาร์บอมเนี่ย
นำรถไปจอดทิ้งเอาไว้ที่แฟลต์ตำรวจของสพเมืองนราธิวาส ก่อนจะจุดชนวนนะฮะ
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับซึ่งเป็นตำรวจนะครับ
บาดเจ็บอีกสามสิบกว่าคนครับ
นี่เป็นหลังจากเกิดเหตุระเบิดขึ้นแล้วนะครับมีเพลิงไหม้ตามมานะฮะ
ในพื้นที่ลานจอดรถของแฟลต์ตำรวจสพเมืองนราธิวาส
บนถนนสุริยประดิษฐ์เทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับ
อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนาราศิกขาลัยนะครับ
นี่แหละฮะทั้งเปลวเพลิงแล้วก็กลุ่มควันนะครับ
หลังจากเกิดเหตุระเบิดคาร์บอม
ทำให้ตำรวจแล้วก็ผู้ที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตเนี่ย ต้องวิ่งหนีตายกันออกมาอย่างจ้าละวันนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาที ช่วงเที่ยงเที่ยงวันนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นแฟลต์ตำรวจแล้วก็เป็นที่พักของตำรวจและครอบครัวนะครับ
แล้วอยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะฮะ
คือขณะเกิดเหตุนักเรียนยังเรียนหนังสืออยู่นะครับ
แรงระเบิดในครั้งนี้ ทำให้มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต
ผู้ที่เสียชีวิตคือร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ์ พันธนิยะ
นี่ฮะท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันและปราบรามสพเมืองนราธิวาสนะครับ

ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมาตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็มีหลายคนที่เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเป็นคลิปวีดีโอเอาไว้
ที่ถนนแถวแถวแฟลต์ตำรวจนะฮะ
จะเห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาแบบนี้เลยนะครับ
บางจุดก็เห็นเป็นเปลวเพลิงซึ่งตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายคือคนร้ายเนี่ยวางระเบิดคาร์บอมนะฮะ ค่ะ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจทหารไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
เพลิงกำลังลุกไหม้รถยนต์ก็ต้องประสานกู้ภัยหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
ใช้รถน้ำสิบคันค่ะมาฉีดน้ำด้วยความระมัดระวังนะคะ
โดยเฉพาะรถยนต์ที่คนร้ายซุกระเบิดนำมาจอด
รวมถึงรถยนต์รถจักรยานยนต์ของตำรวจที่จอดอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเพลิงถึงจะสงบลงค่ะ

เป็นแฟลต์สองชั้นหลังเก่า
มีการต่อเติมเป็นเพลิงหน้าบ้านพักเพื่อใช้จอดรถ
ถูกแรงระเบิดเสียหายไปแปดหลังนะคะ
หลังคากระเบื้องชั้นสองก็ได้รับความเสียหาย
มีรถยนต์รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหายหลายคัน
ลอบนำระเบิดไปซุกเอาไว้ ด้วยแรงระเบิดนะคะคาดว่าเป็นรถคันนี้
ก่อนที่จะระเบิดสภาพมันเป็นแบบนี้
หลังจากระเบิดมันเหลือแค่ตัวถัง
ชิ้นส่วนรถเนี่ยกระเด็นไปตกในที่ต่างรัศมีไกลสองร้อยเมตรได้ค่ะ
ใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมที่ทำงานสมบูรณ์
ยังไม่ทราบว่าจุดชนวนด้วยวิธีไหนนะคะ
บ่ายสองโมงครึ่งมีรายงานว่าเจอระเบิดอีกหนึ่งลูกที่ระเบิดแล้ว
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส
และวัตถุต้องสงสัยที่บริเวณตลาดบางนาค
เจ้าหน้าที่ก็ไปกั้นพื้นที่และตรวจสอบ
ตอนนี้นะคะในเขตตัวเมืองนราธิวาสโอ้โหคุณผู้ชมค่ะ
มันมีแต่เหตุการณ์วุ่นวายอะค่ะ
และแรงระเบิดทำให้ร้อยตำรวจเอกสุธิรักษ์
พันธนิยะรองสารวัตรป้องกันปรับปรามสภ.เมืองนราธิวาส
ท่านเสียชีวิตและมีผู้บาดเจ็บสามสิบกว่าคน
คือตัวตัวเลขตอนแรกอะค่ะผู้บาดเจ็บคือสาม
เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขล่าสุดมารายงานเพิ่มเติมนะคะ
ตัวเลขแรกที่มีผู้บาดเจ็บสามสิบเอ็ดก็เป็นตำรวจสิบสี่นาย
ประชาชนสิบเจ็ดคนมีเด็กอายุหนึ่งขวบรวมอยู่ด้วย
บาดแผลก็คือโดนสะเก็ดระเบิดตามร่างกาย
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
ก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบสาม คน บาดเจ็บปานกลาง ห้า คน
บาดเจ็บสาหัสสองคนนะคะนายฮันสรรมะยูโบะ
และดาบตำรวจรัตชัยสุขคนัน
เพจตำรวจภูธรภาคเก้าก็โพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คาร์บอมในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นอีกครั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้นะครับ ค่ะ
มีทั้งผู้ที่บาดเจ็บและเสียชีวิตทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปในวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยคือแถวนั้นนอกจากแฟลตของตำรวจและครอบครัวนะฮะ
ยังมีโรงเรียนด้วยนะครับ นี่คือนายสุนิยัน แวบรือราเฮงนะครับเป็นรปภของโรงเรียนนราศิขาลัยนะครับ
อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่เกิดเหตุเลยนะครับ คือทาง นายสุนียันเนี่ยบอกว่าเป็นรปภที่โรงเรียนมาสามสิบปีนะครับ
ได้ยินเสียงระเบิดมาจนชินนะฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าอันตรายและรุนแรงกว่าทุกครั้งเพราะเหตุเกิดขึ้นใกล้กับโรงเรียน เด็กนักเรียนหลายร้อยคนยังเรียนหนังสืออยู่นะฮะ ตอนที่ได้ยินเสียงระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยวิ่งหนีตายกันอย่างจ้าละหวั่นเลย ก่อนเกิดเหตุรปภขอค่ะ งโรงเรียนบอกว่าเห็นรถกระบะต้องสงสัย ขับเข้าไปในแฟลตตำรวจนะฮะ
ไปไม่กี่นาทีก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น
ตอนนั้นพอระเบิดปุ๊บทำไงต่อ นั้นนั้นนั้นนั้นก็ เด็กเด็กนักเรียนก็ มี มีมีมีอยู่ก็เลยปากันหนีอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังอาคารอาคารสาม ชั้นสาม
ก็เลย ก็เลยมี มีรถ มีรถดับเพลิงมา อ่า
ก็แน่นอนแล้วครับว่านอกจากการช่วยเหลือ
เยียวยาผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้ว

ใครเป็นคนร้ายที่มาก่อเหตุรุนแรงแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ก็มีการไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดบริเวณแฟลต์ตำรวจค่ะ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นคนร้ายใส่เสื้อคอปกสีเทา
กางเกงขายาวสีดำหรือสีกรมท่านะคะจะเป็นสีเข้มค่ะ
คาดเข็มขัดสนามพกอาวุธปืนสั้นที่เอว
ใส่ถุงมือสีดำตัดผมรองทรง
แล้วก็ขับไปจอดในลานจอดรถของแฟลต์ตำรวจนะคะ
คือได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมารูปภัณฑ์สันธารลักษณะของคนร้ายเป็นแบบนี้

แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงค่ะ
ใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงสีน้ำเงินใส่หมวกกันน็อก
มารอรับที่หน้าแฟลตแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
ตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยเส้นทางของคนร้ายนะคะ
ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มาไล่เรียงดูตั้งแต่ก่อนก่อเหตุและหลังก่อเหตุนะคะ

เพราะกระบะเนี่ยยังจอดอยู่แล้วก็ระเบิดเลย

ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับเมื่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ลงพื้นที่ไปที่นราธิวาสนะครับ
ไป ตรวจสอบเรื่องของความเสียหายต่างนะครับ
แล้วก็ต้องดูเรื่องการสืบสวนสอบสวนเพื่อจับตัวคนก่อเหตุด้วย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้เนี่ย
ถ้าเฉพาะตัวเมืองนราธิวาสไม่มีเหตุรุนแรงเหตุระเบิดเกิดขึ้นมานานพอสมควร
วันนี้มาเกิดเหตุขึ้นอีกนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเลขผู้บาดเจ็บ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้เพิ่มเป็นสามสิบหกคนแล้วนะฮะ
ผู้เสียชีวิตก็คือตำรวจหนึ่งนาย จากนี้ไปเดี๋ยวจะไปเยี่ยมพูดคุย
ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตและจะต้องเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
เพื่อหาทางวางแนวทางในการป้องกันไม่ให้มีเหตุซ้ำรอยเกิดขึ้น
นะครับ ทำให้เจ้าที่ไม่มีใครสงสัย
เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดจากพยานหลักฐานต่อไปนะครับ